กแสนดีจนฉันตายใจ
เวลาผ่านไปเธอทำร้ายใจไม่เหลือชิ้นดี
เคยรักกันมายังไง
เธอจำได้ไหมคนดี
จบกันแล้วพอกันที
ยอมเสียใจ
จบไปแล้วเพลงที่สองนะครับ นั่งอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ตอนที่แบบกำลังจะขึ้นร้องเพลงแล้ว
จริงเหรอ ใช่หนูไม่ค่อยรู้สึกอย่างนี้เหงื่อแบบเต็มตัวเลยตอนนี้ น้องกดดัน
ซึ่งปกติคู่นี้เขาสดใสมากจริง
แต่มาวันนี้กดดันอะ

ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
หนูยิ่งอยากทำ ไม่เป็นไร เท่าไหร่ก็เท่านั้นคือแบบ

ตกแดดออกก็ไม่เคยทรมานเท่าวันนี้เลยอะ คือเราเคยอยู่จุด
นั้นไงคะเราเลยรู้สึกว่ามันอยากให้

พี่ว่าร้องให้ได้ดีกว่า

ตอนนี้จะต้องกดดันหนักเพราะจะเฉลยแล้ว

แบบว่ามอบพลังแก่กันเดี๋ยวจับมือกันไว้ นะครับผม
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
และน้องร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องเจนี่ร้อง

โทษนะ
ยินดีด้วย
ชื่นใจชื่นใจร้องได้แบบนี้ป้าเพ็ญค่ะเก่งจริงเลยค่ะ

จากเพลงทำร้ายใจนะครับของน้องเจนนี่เองเลยนะครับ
เพลงนี้สองหมื่นบาทเรียบร้อยไปแล้วเหลืออีกเพียงสามเพลงครับ
ร้องได้แล้วตอนนี้มีเงินสองหมื่นแล้วคุณป่า
สามารถเอาไปชำระหนี้นอกระบบได้แล้ว
คุณเพลบอกว่านอกระบบสองหมื่นใช่ไหมฮะ นอกระบบนี่ยิ่งต้องสำคัญใช่ค่ะ
เลยใช่ค่ะเพราะว่าดอกเบี้ยเดินเดินตลอด งั้นก็ต้องยินดีกับพี่เพนด้วยนะคะ
เพราะว่าเจนี่แล้วก็ลิลลี่สามารถทำให้พี่เพนนะคะตอนนี้เคลียร์หนี้นอกระบบได้เรียบร้อยแล้วนะคะยินดีด้วยค่ะ แต่ลูกไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะนะ ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะเพื่อป้าเลยนะเพราะว่าป้าก็ลำบากใจเหมือนกันที่ให้ลูกไอ้กดดันแบบ
หนูยินดีทำมากค่ะ แต่ที่หนูกดดันหนูอยากให้ป้าหลุดหนี้ คนก็ตา
ไม่ต้องสงสารหนูเลยหนูเต็มที่มาก
ตั้งแต่ทั้งคู่เนี่ยรับปากว่าจะมาในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตในช่วงร้องได้ให้บุญของเรา
แค่นี้เป๊กมั่นใจเลยว่าเธอก็ปริ่มสุขอยู่แล้ว
แล้วยิ่งมายืนตรงนี้และเห็นว่าเป็นตัวแทนของครอบครัวป้าเพ็ญนะ
ทั้งคู่ยิ่งปิ่มสุขอีกเพราะว่าเรื่องราวของชีวิตป้าเพล
ก็มีความละไม้คล้ายคลึงกับพี่น้องคู่นี้มาก
เลยทำให้ทั้งคู่อยากให้ป้าเพลได้เงินกลับไปเยอะจริง
เท่าที่จะทำได้แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว
ใช่ครับก็ต้องมาติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองครอบครัวนี้เลยนะครับ
น้องเจนนี่น้องเนลลี่แล้วก็ครอบครัวของคุณเพล
คราวหน้าครับมาเชียร์กันต่อดูซิว่าจะสำเร็จได้ถึงเป้า แปดหมื่น บาท
เกินกว่านั้นหรือไม่นะครับต้องมาติดตามชมของเรานะครับ
แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องสนุกมาชวนคุณผู้ชมมาร่วมเล่นในกิจกรรม
ร้องได้ให้ทายครับตอบชื่อเพลงผ่านไลน์ออฟฟิเชียลของไทยรัฐ
ถ้าตอบถูกก็รับของรางวัลกันไปเลยครับ
ส่วนกติกานะคะแล้วก็การรับของรางวัลนะคะดูได้ที่ท้ายรายการค่ะ

กลับมาติดตามร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับตอนพิเศษร้องได้ให้บุญได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวี
ที่นี่นะครับช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง สอง วันครับ
คุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
เพราะว่ามีอีกหนึ่งรายการค่ะอยากให้คุณผู้ชมติดตามนะคะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้หนูก็ช่วยป้าปลดหนี้นอกระบบได้แล้วสองหมื่นแล้ว

แล้วก็ เดี๋ยว จะมีเพลงต่อไปหนูก็จะทำให้เต็มที่ ขอบคุณ มากๆเลย
หนูอยากให้คุณป้าหลุดหนี้มาก ค่ะขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆงานก็ขอให้สำเร็จ ขอให้โชคดีตลอด ได้ ขอบคุณ

ในรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ

บางครั้งก็ไม่พอสามพันก็ไม่พอ

กินกับเขาเลยขอให้อิ่มก็พอ

หนูเป็นคนที่จะทำอะไรหนูต้องทำให้ได้
ซึ่งโอกาสของวันนี้มันมีแค่ครั้งเดียวไงคะ
เพื่อช่วยคุณป้าแล้วได้ฟังเรื่องราวคุณป้าหนูยิ่งต้องทำอะค่ะป้า แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้มากิน ให้มันเย่เย่ เย่ ร้องได้ให้ล้าน ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายผ่าน

เพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและถ่ายว่า
เพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไร
รับกิฟต์เซตจากไทยรัฐทีวี

ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

หรือเพิ่ม ไลน์ Official ไทยรัฐเป็นเพื่อน

ร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า